เรียนท่านประธานที่เคารพครับ

ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ต่อคำแถลงนโยบายของ
คณะรัฐมนตรีในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ผมจะให้ความเห็นและวิจารณ์คำแถลงนี้
จากมุมมองจากความขัดแย้ง และกระบวนการสันติภาพ
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ผมอ่านคำแถลงแล้วก็ฟังคำแถลงนี้
จากคนที่สนใจศึกษาเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองและติดตามกระบวนการสันติภาพมา
นับสิบปี พูดคุยกับคนหลายฝากหลายฝ่ายครับ
คุยทั้งคนไทยพุทธคนมุสลิมคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐ
หรือแม้กระทั่งคุยกับสมาชิกของกระบวนการ บี อาร์ เอ็น ด้วยด้วยด้วยด้วยนะครับ
ทัศนะนี้นะครับผมเนี่ยขอสะท้อนความรู้สึกอันดับแรกเลยนะครับ
ในเบื้องแรกเลยครับผมรู้สึกประหลาดใจครับ
แล้วก็ผิดหวังอย่างมากครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ

จชตที่หายไปในสองทศวรรษไฟใต้ความเงียบในคำประกาศยอมจำนนของรัฐบาลพลเรือนครับ

ไม่มีจังหวัดชายแดนภาคใต้ในคำแถลงนโยบายนี้ไม่มีคำคำนี้ครับท่านประธาน
นี่คือประเด็นแรกเลยครับ ทำไมครับไม่มีข้อความที่ระบุอย่างเฉพาะเจาะจง
ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ต้องพูดถึงปาตานีหรือว่าอะไรเลยนะครับ
สมาชิกบางท่านอาจจะกังวลใจ ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีคำคำนี้ครับ
ขอสไลด์ถัดไปครับ เทียบกันแล้วเมื่อดูย้อนกลับไปในรอบ ยี่สิบ ปี
ถ้าหากว่าเรานับวันที่สี่มกราคมปีสองห้าสี่เจ็ด
เราพบว่าแปดรัฐบาลก่อนหน้านี้คำแถลงของแปดรัฐบาลก่อนหน้านี้
ปรากฏข้อความในลักษณะที่เกี่ยวข้องหรือว่าพูดอย่างเฉพาะเจาะจงเลยว่า
เป็นนโยบายต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
นี่เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีที่ไม่ปรากฏข้อความนี้ครับ

มีการระบุนะครับถึงทิศทางและจุดเน้นในทางนโยบาย
ในแปดระบุว่าเป็นนโยบายเร่งด่วน
ซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่รัฐบาลสมัคร
รัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหารเอง
ก็ระบุนะครับว่าปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นนโยบายเร่งด่วน
จริงๆแล้วขอสไลด์ถัดไปครับ

จริงๆเมื่อกี้สมาชิกอาวุโสที่ได้อภิปรายไปบอกว่าไม่เจอนะครับ
แต่จริงๆแล้วเจอครับแต่มันซ่อนอยู่
แต่วิธีการหาคือคุณต้องไปดูที่ภาคผนวกก่อนครับ
และภาคผนวกที่โยงระหว่างยุทธศาสตร์ชาติกับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะครับ
โยงไปหน้าสิบสองและผมเจอข้อความนี้ครับท่านประธานครับ
เป็นข้อความที่เมื่อกี้ท่านเลขาธิการของพรรคผมบอกว่ามันเหมือนกับการเอาหลายประเด็นมายำอยู่ร่วมกัน
ผมจะอ่านให้ฟังเน้นๆนะครับไม่มีคำว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่อยู่ตรงนี้ครับ
ข้อความที่ว่าคือจะสนับสนุนให้มีความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชน ประชาชนกับประชาชนที่มีความแตกต่างทางความคิด ศาสนาและอุดมการณ์ให้สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
ภายใต้หลักนิติธรรมที่เข้มแข็ง เพื่อให้สันติภาพเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศต่อไป ประโยคเหล่านี้มีหลายคำสำคัญสำคัญเยอะครับ มีนามธรรมเป็นคำนามธรรมห้าหกคำมาเรียงต่อกัน
โดยไม่ได้บอกว่าตกลงแล้วจะเอายังไงไปทิศทางไหน พูดแบบนี้คือเขียนยังไงก็ไม่มีวันผิด เขียนยังไงก็ถูกอยู่เสมอครับ
ถ้าประโยคนี้เกี่ยวข้องกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามเบาะแสที่ผมว่าจริงเนี่ยนะครับ โดยตัวมันเองเนี่ยการไม่ระบุเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีการพยายามที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งโดยตัวมันเองด้วยครับเหตุที่ผมมั่นใจว่าข้อความสั้นๆนี้เกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะเจอคำว่าสันติสุขที่เดียวครับในสิบสี่หน้าไอ้คำว่าสันติสุขนี่แหละครับเป็นคำกุญแจครับเพราะว่าสันติสุขเป็นคำที่คณะรัฐประหารที่ก่อการ
ในปีห้าเจ็ดเนี่ยจงใจเอามาใช้ทดแทนคำว่าสันติภาพ ถูกแบนในเอกสารราชการในคำที่เป็นทางการ นะครับและเป็นสิ่งที่คณะรัฐประหารทำในเดือนแรกๆของการยึดอำนาจเลยด้วยซ้ำครับ แปลกไหมครับว่าทำไมต้องทำการเปลี่ยนถ้อยคำแบบนี้แต่นี่คือสิ่งที่รัฐบาลอำนาจนิยมทำนะครับคือเปลี่ยนความคิด โดยเชื่อว่าวิธีการแบบนี้คือการเปลี่ยนถ้อยคำเพื่อ
ที่จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความหมาย และก็เปลี่ยนเชื่อว่าตัวเองจะสามารถเปลี่ยนและปรับปรุง ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับไม่ให้สถานการณ์ชายแดนใต้ใหญ่โตยกระดับเกินจริง การแก้ปัญหาแบบนี้ดิ้นรนในการที่จะไม่พูดถึงปัญหาโดยตรง หรือการหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญปัญหานี้เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับเวลาเราเดินข้ามถนนนะหลับเหมือนกับเดินหลับตาเอานะครับ แล้วก็นึกทึกทักเอาเองว่าจะปลอดภัย การไม่มีคำว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่บอกอะไรหลายอย่าง
เลยครับแต่อีกอันหนึ่งครับ คือการบอกว่ามีสันติสุขพร้อมๆกับการมีคำว่าสันติภาพเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการผสมพันธุ์ข้ามขั้วของของสองแนวคิดของสองกลุ่มการเมืองได้อย่างชัดเจนครับอีกคำหนึ่งที่ชัดมากก็คืออีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมากคือนิติธรรมที่เข้มแข็งซึ่งเมื่อกี้เราก็มีข้อสังเกตไปแล้วนะครับว่ามันคืออะไร ที่สำคัญครับเรามีนักการมีเรามีนักวิชาการมีนักประวัติศาสตร์บางคน

จากเหตุผลด้านความมั่นคง ท่านประธานครับการแถลงนโยบายในรัฐสภานั้นเปรียบเหมือนกับการทำสัญญาประชาคมสัญญาประชาคมนะครับ
แต่ผมขอเรียนในที่นี้เลยครับว่าการไม่ปรากฏ เช่นนี้
หรือมีแต่ก็มีลักษณะเบลอๆกว้างๆลางเลือนเลื่อนลอยซุกซ่อน
ซับซ้อนไม่ชัดเจนเช่นนี้เนี่ยนะครับ
ก็ถือเป็นจุดยืนและนโยบายของรัฐบาลได้ด้วยเช่นกัน

ก็ถือเป็นการบอกอย่างหนึ่งด้วยครับท่านประธานครับ

ขออนุญาตขยับเลยครับไปอีกสไลด์หนึ่งครับ
สองนัยยะของนโยบายดับไฟใต้ครับ
ผมคิดว่าเราสามารถอ่านนโยบายของเศรษฐา
ของรัฐบาลเศรษฐาได้สองแบบสองระดับครับ
แต่ทั้งสองแบบนี้คือมุ่งลดทอนความหมายในทางการเมือง

และก็ผลักมันหรือว่าจัดการมันให้เป็นแค่เรื่องอาชญากรรมปกติครับ
เริ่มจากระดับแรกระดับที่ผิวเผินที่สุด

กลับมีจุดยืนที่ไม่แยแสไม่แคร์
และไม่ให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้อีกต่อไป
เป็นการประกาศว่าจะไม่สนใจชะตากรรมของผู้คนทั้งที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้
หรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงตายอยู่ทุกวัน
ท่าทีเช่นนี้เป็นผลมาจากการประเมินสถานการณ์ที่ต่ำเกินกว่าความเป็นจริงครับ

และไม่กล้าที่จะรับผิดชอบต่อปัญหาที่ยืดเยื้อและยากเย็นเช่นนี้
การลดระดับความสำคัญเช่นนี้
สวนทางกับข้อเรียกร้องของหลายฝ่ายโดยเฉพาะเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่
ที่เรียกร้องให้รัฐบาลไทยแสดงความจริงจัง
ในการแก้ไขปัญหาและยกระดับกระบวนการสันติภาพให้เป็นวาระแห่งชาติอย่างจริงจัง
การประเมินสถานการณ์คล้ายๆอย่างนี้
ทำให้ผมนึกย้อนไปเหมือนยี่สิบไปไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับ
ในสมัยรัฐบาลทักษิณที่การดูเบาสถานการณ์และดูประเมินต่ำเกินจริง
ทำให้การรับมือในช่วงเวลานั้นมะงุมมะงาหรา
และทำให้มาตรการที่แข็งกล้าวขึ้นนำในการแก้ปัญหา

ความเป็นไปได้ในทางที่สองลึกกว่านั้นครับ

โดยเฉพาะ สายตาของคนที่คาดหวังว่าการเลือกตั้ง ในครั้งนี้เนี่ยท่าน ประธานครับท่าน ประธานครับ
จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของประเทศ
และคาดหวังว่าจะสร้างสันติภาพได้จริงๆ

หรือกล่าวเป็นข้อความเบลอๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ

รัฐบาลที่มีนายกชื่อเศรษฐา
มีพรรคร่วมรัฐบาลที่มาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้

เห็นว่าเรื่องนี้มัน สำคัญอย่าง ที่สุดครับ ท่านประธานที่เคารพครับ

ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เขตห้านราธิวาส
พรรคประชาชาติในฐานะสมาชิกรัฐ
สภา ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เราติดตามเรื่องนี้มานานเหมือนกันนะครับ
ผมได้ฟังการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่จริงๆรู้จักกันดีครับ
เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยครับ แต่ในบทบาทหน้าที่ของการทำงาน
เหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเมื่อสักครู่ว่าเราอย่าด้อยค่าด้วยกันเองดีกว่าครับ

อยากให้ท่านถอนคำพูดครับ ขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
เดี๋ยวรัฐมนตรีกลาโหมตอบเองครับท่าน
คุณกมลศักดิ์ลีวาเมาะ
ขอให้ ท่านที่อภิปรายอยู่คือท่านรอมฎอน
ถอนข้อความตอนไหนครับท่านกมลศักดิ์ครับ
มีสองครั้งครับในตอนแรกช่วงแรกก็ใช้คำว่า
พรรคประชาชาติไม่แยแสนโยบายของรัฐบาล
คำแถลงนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ได้กำหนดในเรื่องของการแก้ปัญหา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับตอนที่ผมลุกขึ้นอภิปราย

ในลักษณะทำนองเดียวกันนะครับผมถือว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีครับท่านประธานครับ

ท่านรมดอนครับสองครั้งซ้ำกันนะฮะ
ท่านถอนได้ไหมครับ ผมจะขออนุญาต
ผมรมดบัญจรนะครับสสบัญชีรายชื่อในฐานะ
สมาชิกรัฐสภา ถ้าเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ
ผมขอถอนคำว่าพรรคประชาชาติออกแล้วกันนะครับ

เพื่อที่ว่าจะ ได้เดินหน้า ต่อไป ท่านถอนท่านถอนแล้วท่านกมลศักดิ์วิวาเมาะพอใจแล้วนะครับ ครับท่านประธานครับ ขอให้พูดชัดๆอีกครั้งครับ ครับ ไปต่อ ถอนคำว่า พรรคประชาชาติ ออกไปนะครับไม่ ไม่ได้เกี่ยว ครับอย่าใช้คำว่าพรรคประชา

เราเพิ่ง ยังไม่ได้เริ่มทำงานอะไรเลยนะครับ ในฐานะที่อยู่รัฐบาลก็ยัง ไม่ได้เริ่มอะไรครับ อย่าอย่าrefer ไปถึงอย่า
การแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ที่มุมมองที่มองต่างกันครับ ครับ
ความเป็นไปได้ทางที่สองครับ

โดยเฉพาะจากสายตาของ

ความหมายที่ว่ารัฐบาลที่มี
นายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐา

เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่สุดครับ

พลเรือนที่มาจากการผสมพันธุ์ข้ามคั่วนี้

กำหนดทิศทางในการแก้ไขปัญหา

หน่วยงานด้านความมั่นคงต่อไป
มันสำคัญเสียจนกระทั่งว่ารัฐบาล
จะไม่เข้าไปยุ่งกับงาน

กับกำลังพลกับกิจกรรมต่าง

ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องมา

รัฐประหาร สองห้าสี่เก้า เป็นต้นมาครับ

วิธีการกรอบคิดเหล่านี้

และกลายมาเป็นภัยคุกคาม

ต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนซะเอง

ก็คือว่ารัฐบาลพลเรือนนั้น
โดยเฉพาะชุดนี้จะไม่เข้าไปยุ่มย่าม
ในเขตทหารนั่นเอง ในประวัติศาสตร์ระยะใกล้ราวๆ
ยี่สิบ ปีนี้อาจจะมีแรงแข็งขืนบ้างจากรัฐบาลพลเรือนอื่นๆนะครับ
พยายามช่วงชิงการนำ พยายามสร้างสมดุลกับทางกองทัพ
และฝ่ายความมั่นคงแต่ท้ายที่สุดหลังห้าเจ็ดเป็นต้นมา
หลังการรัฐประหารครั้งล่าสุดเป็นต้นมา สถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้ครับ
และนี่คือการตอกย้ำเส้นทางนั้นอีกทีหนึ่ง
สไลด์ถัดไปครับผมเลยอยากจะกล่าวรวบยอดเลยครับ
สไลด์ถัดไปครับ คำแถลงนายกของนายกรัฐมนตรี
ในครั้งนี้จึงไม่ใช่อะไรอื่นครับมันคือการประกาศยอมจำนวนของรัฐบาลพลเรือน
อำนาจนิยมของพลังอนุรักษ์นิยมไทยที่หวาดกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงครับ
วาดหวั่นต่อการสร้างสันติภาพที่ตนไม่คุ้นเคย
และทำทุกอย่างเพื่อคงสถานภาพที่ตนตักตวงฉวยใช้ประโยชน์
ฟูมฟักและหล่อเลี้ยงให้ระบบกินเมืองเช่นนี้
เป็นการยอมจำนวนต่ออำนาจของคนถือปืนครับเพื่อแลกกับการได้ขึ้นสู่อำนาจ
พร้อมที่จะทำลายความเชื่อมั่นไว้วางใจที่ประชาชนมอบไว้ให้
หลักการพลเรือนเป็นใหญ่ที่ควบคุมเหนือกองทัพ

ปีนี้นะครับ

เรามีหลายชีวิตที่ล้มตายบาดเจ็บ

เราผ่านการบริหารงานของเก้ารัฐบาล

นายกเหล่านี้มาจากแทบทุกเฉดสีทางการเมืองของสังคมไทยของการเมืองไทยครับ
ไม่ว่าจะเป็นทหาร สีแดงสีฟ้าแล้วแต่นะครับ

เรามีนวัตกรรมและบทเรียนเยอะแยะมากมายครับ
กฎหมายความมั่นคงที่ทุกท่านคุ้นเคยกันอยู่ในปัจจุบันนี้

ตั้งแต่กฎอัยการศึกที่ถูกประกาศใช้จริงๆแล้วก็เป็นอายุเกือบร้อยปีแล้วนะครับ

รัฐบาลทักษิณในปี สี่แปด ก็สร้างก็บัญญัติพรกฉุกเฉินขึ้นมานะครับ
หลังรัฐประหารปี สี่เก้า ก็มีพรบความมั่นคงฟื้นชีพกรมนขึ้นมาใหม่ นะครับ
หลังจากนั้นนี่คือสถาบันหลักๆกลไกหลักๆที่ปกครองควบคุมดูแลเขตในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จริงๆแล้วอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเขตปกครองแบบพิเศษครับ
คือการปกครองที่อำนาจของกองทัพเนี่ยใหญ่ เกินกว่าอำนาจของพลเรือน

ย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าเราผ่านอะไรมาเยอะ
เรามีจำนวนเหตุการณ์ในสไลด์ในกราฟข้างบนนะครับ
ที่อาจจะเริ่มลดลงแต่เริ่มกระดกขึ้นในช่วง สองสาม ปีมานี้ครับ
ในขณะที่กราฟล่างซ้ายมือเป็นงบประมาณที่งอกขึ้นงอกขึ้น
ไอ้ดำๆนั้นคือแผนบูรณาการนะครับแต่จริงงบประมาณที่ใช้ในดับการดับไฟใต้สูงกว่านั้นเยอะเลยครับ
เราใช้ในปีงบประมาณนี้เราข้ามเส้นห้าแสนแสนห้าแสนล้านบาทมาแล้วนะครับ
และแน่นอนครับเราสูญเสียชีวิตไปอย่างน้อยที่สุด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนะครับ

มันเกิดอะไรขึ้น หรือเป็นเพราะว่าบทเรียนของรัฐบาลพลเรือนสีแดงที่ผ่านชะตากรรมการเดินทางมาตลอด ยี่สิบ ปีนี้
ทำให้เรียนรู้ว่า อย่าแหยมกับกองทัพ ใช่หรือไม่
นี่คือบทเรียนของไฟใต้ที่ผู้มีอำนาจของผู้ครองอำนาจ
แต่บทเรียนเหล่านี้เป็นคนละเรื่องกับประชาชนคนธรรมดาคนสามัญที่ถือ
ที่ไม่มีอาวุธอยู่ในมือใช่หรือไม่ว่านี่คือบทเรียนที่ว่า
อย่าแหยมอย่าเข้าไปในเขตทหาร ทั้งหมดนี้ผมอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้ครับ
ขอสไลด์ถัดไปสุดท้ายแล้วครับ เราอาจจะผิดผมอาจจะผิดก็ได้และผมอยากจะผิดนะครับ
ผมอาจจะคิดเกินจริงไปก็ได้นะครับแต่ผมมีคำถามเจ็ดข้อ
เพื่อให้ท่านนายกรัฐมนตรีตอบในที่นี้ ว่าจะเอายังไงกับที่นั่น
ผมอาจจะคิดผิดท่านลองพิสูจน์จากคำตอบของท่านครับ
เรื่องแรก วันที่ สิบเก้า กันยานี้นะครับอีกไม่กี่วันจะเป็นการหมดอายุ
การต่ออายุของพรกฉุกเฉินครับ ในรอบที่ เจ็ดสิบสอง ครับ
คอรมอเศรษฐาจะต่ออายุพรกฉุกเฉิน

ขอให้ตอบประชาชนที่สามจังหวัดที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ต่อประชาชนในประเทศนี้ครับ จะเอายังไง นะครับ
จะยกเลิกกฎอายการศึกหรือไม่ถ้าทั้งสองอย่างนี้
เพื่อที่จะทำให้นิติธรรมมันเข้มแข็งเนี่ยสองเรื่องนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีต้องตอบครับ

ในหัวข้อเรื่องการพัฒนาร่วมกันและบอกว่าจะกำหนดอัตรากำลังของกรมน.
ให้สอดคล้องกับบทบาทและภารกิจในปัจจุบันและอนาคต
ตกลงท่านจะเอายังไงกับกรมนครับ

แค่บอกว่ากำหนดอัตรากำลังให้มันสอดคล้อง
ตกลงจะยุบกอรมนหรือจะอัปเกรดกรมนครับ

ประการที่สามเรื่องงบดับไฟใต้
มีหลายยอดที่น่าสงสัยท่านเศรษฐาและท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง

อย่างเช่นงบ ไอ โอ งบลับอย่างที่เกริ่นไปบ้างแล้ว
หรือแม้กระทั่งงบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดางบ
ก้อนนี้ก็คืองบกำลังพลและการดำเนินงาน
ที่กรมนมักจะเขียนไว้บรรทัดเดียว สามพัน ถึง สี่พัน ล้านต่อปี
อันนี้ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับบัญชีผี
อย่างที่เป็นที่วิภาควิจารณ์ก่อนหน้านี้หรือไม่

มรดกคสชเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกเพื่อนสนิทของผม
ก็ได้เกริ่นไปแล้วผมคงไม่พูดเยอะนะครับ
จะเอายังไงกับบรรดามรดกเหล่านั้น

การสังหารนอกกฎหมายอย่างอย่างน้อยที่สุดสามปีครึ่งมานี้เจ็ดสิบห้าศพ
เป็นการใช้กำลังนอกกฎหมาย
ศาลยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้การรับรองว่าเป็นวิสามัญฆาตกรรมนะครับ
แต่นี่คือมาตรการที่เกิดขึ้นจริง
และส่งสัญญาณที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการสันติภาพ
ไม่เป็นประโยชน์ต่อการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ
และซ้ำร้ายนี่คือการสะท้อนถึงความล้มเหลว
ของความเชื่อมั่นไว้วางใจต่อกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่เองครับ

อันที่หกผมก็ต้องถามตรงๆครับ
ว่าจะเอายังไงกับการเจรจาสันติภาพ
หรือคุณจะเรียกว่าการพูดคุยสันติภาพก็ได้ครับ
จะเอายังไงประชาชนจะอยู่ตรงไหนจะเดินหน้าต่อไหม
จะเดินหน้าไปสู่การแสวงหาข้อตกลงสันติภาพหรือไม่
ระหว่างนี้เราเดินมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ

ถ้าคิดว่าจะยกเลิก

ว่าจะไม่เห็นความจำเป็นอีกต่อไปแล้ว
และก็ประชาชนในพื้นที่จะได้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ประการสุดท้ายเกี่ยวข้องกับภาพภาพนี้
ครับคืออนุสวรีที่อยู่ที่กลางเมืองนาราธิวาส
เป็นนกสื่อสันติภาพ ตั้งเมื่อปี สี่แปด หลังเหตุการณ์ตากใบ
ผมคงต้องถามท่านทางรัฐบาลครับว่าจะฟื้นคืนความยุติธรรมให้กับให้กับคนที่ประสบกับภัยกับกับผลกระทบในการเสียชีวิต
หรือบาดเจ็บในโศกนาฏกรรมในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าสี่เจ็ด หรือไม่และอย่างไร
และเป็นไปได้ไหมครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นในอนาคต
รัฐบาลจะให้สัตยาบันต่อธรรมนูญกรุงโรมเพื่อ ยอมรับขอบเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ
และในกรณีของตากใบเองจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่รัฐบาลจะริเริ่ม
ยอมรับให้การไต่สวนของศาลอาญาระหว่างประเทศย้อนหลังกลับไปในกรณีเฉพาะ
เป็นไปได้หรือไม่ อนุสาวรีย์เมื่อกี้ มันเป็นอนุสาวรีย์ตากใบก็จริง
แต่ในป้ายไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นเรื่องนี้ผมคิดว่าอนุสาวรีย์นี้กับคำแถลงนี้
คำแถลงของคณะรัฐมนตรีคล้ายกันเลยครับคือมีความเงียบอยู่ในนั้น
ไม่บอกตรงๆว่าเราเจอความท้าทายอะไร ต้องขออนุญาตฝากท่านประธานนะครับ
เน้นย้ำให้คำถามที่ผมถามไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีตอบด้วยครับ